ตลอดตลาด

ขยับมาใกล้หน่อยค่ะเช้าวันจันทร์แบบนี้
ไปเช็คราคาสินค้าในตลาดของเรากันเลยค่ะ

หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะคะ

ผักกาดขาวหกบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน๑๑๐บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักชีไทยวันนี้ขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดง สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ช่วงนี้หน้าร้อนผักบางอย่างอาจจะแพงขึ้น
เนื่องจากว่ามันเหี่ยวง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ